ขนาดน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่แล้ว
คำถามคือ เรากิน อะเรากินกี่กระป๋อง ต่อหนึ่งกระป๋อง ใช่

เสาร์เวลา หกนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี